หลังจากที่เกิดเหตุการณ์จ่าทหารคลั่งไปกราดยิงประชาชนจนเสียชีวิตไปหลายศพบาดเจ็บไปอีกหลายคนนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไปก่อเหตุยิงผู้บังคับบัญชาแล้วก็แม่ยายเสียชีวิตสืบเนื่องมาจากปมแค้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สวัสดิการ
หรือว่าการกู้เงินภายในกองทัพเพื่อไปซื้อบ้านจัดสรรที่แม่ยายของผู้บังคับบัญชาทำโครงการตรงนั้นเอาไว้ แล้วก็มีการไปปล้นปืนในค่ายทหารด้วย
เรื่องนี้นะครับมีคำถามจากนักวิชาการที่ศึกษาโครงสร้างกองทัพไทยมาเป็นเวลานาน
อย่างศาสตราจารย์สุรชาติบำรุงสุขอาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แสดงความไม่แน่ใจว่าโครงสร้างภายในกองทัพที่ยังมีปัญหาจะสามารถได้รับการแก้ไขได้จริง
ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกประกาศว่าจะแก้ไขในวันนี้หรือไม่

เราจะเห็นเมื่อผู้บังคับบัญชามีอำนาจมาก
ทำอะไรก็ได้ทำแล้วก็ไม่ผิดด้วย
มันนำไปสู่การสร้างธุรกิจบางอย่าง
นี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
ที่มีบุคลากรของกองทัพเป็นฆาตกรเสียเอง
จนทำให้ผู้บัญชาการทหารบกประกาศว่าก่อนเกษียณอายุราชการ
จะขอล้างบางปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายใน
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเช่นนี้อีก

ติดตามความเคลื่อนไหวของกองทัพมานานหลายสิบปี

สิ่งที่ผู้บัญชาการทหารบกพูดไว้จะทำได้จริง
ผมเชื่อว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่วันนี้เป็นผู้นำทางการเมืองเนี่ย

ถามว่าในหน่วยที่ท่านเหล่านั้น
วันนี้ผู้นำทหารที่นั่งเป็นตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีทั้งหลาย
หน่วยของตัวเองที่เคยอยู่มีโครงการอย่างนี้เกิดไหม

ผมไม่แน่ใจว่าผบทบออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย
สุดท้ายจะทำได้แค่ไหน
ผมไม่ได้ต้องการตีปาหน้าใสว่าท่านทำไม่ได้ทั้งหมด
แต่วันนี้ถ้าจะทำเนี่ยข้อเรียกร้องพื้นฐานผมง่ายกว่า
วันนี้กระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพทั้งสามเหล่า
รวมทั้งกองบัญชาการทหารสูงสุดหรือกองบัญชาการกองทัพไทย
ต้องกล้าประกาศว่าโครงการภายในกองทัพที่เกิด
ที่มีลักษณะไม่ชอบมาพากลและเป็นโครงการที่มีลักษณะหากิน
ต้องตัดสินใจยุติ และคืนเงินกลับไปให้กับผู้เสียหาย

ควรต้องหมายถึงการปรับโครงสร้างทั้งระบบ
ต้องให้เจรทหารกลับมามีอำนาจตรวจสอบ

ที่มองผู้ใต้บังคับบัญชาเสมือนไพร่ในเรือนเบี้ย
ถ้าเราคิดว่ากองทัพไทยวันนี้
ต้องการก้าวเข้าสู่การเป็นกองทัพสมัยใหม่
ต้องกล้าที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรทหารที่เป็นแบบสมัยใหม่
ยกเลิกวัฒนธรรมเจ้าขุนมูลนายในกองทัพ
ยกเลิกวัฒนธรรมของการเอารัดเอาเปรียบ
ชั้นประทวนและชนชั้นล่าง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน